เรนนี่ดีใจค่ะที่แบบพี่ๆให้การตอบรับแล้วก็ เชื่อ ในคำพูดของผู้หญิงคนนี้ซึ่งบางคนเขาอาจจะไม่เชื่อไม่ศรัทธาเลยก็ไม่ว่าช่างเขาอะไรอย่างนี้นะคะ
ซึ่งคือเลนก็ขอไม่พูดถึงในในจุดตรงนี้แล้วนะคะ
แต่หนูขอพูดคำนึงว่า หนูไม่ผิดค่ะ
หนูถูกใส่ความค่ะ
หนูถูก หนูถูกทำร้ายอะหนูถูกรังแกค่ะ
หนูกล้าพูดเลยค่ะว่าหนูไม่ผิด
ครูบาอาจารย์หนูสอนหนูมาแบบนี้
หนูเป็นคนศิษย์มีครู
หนูเชื่อครูบาอาจารย์ค่ะ
ในลักษณะของการทำประโยชน์สาธารณะนะคะ
เพราะว่านับตั้งแต่กรณีของคุณชรบุรณฮีรันมาแล้ว
ซึ่งตอนนี้คุณช้อนยังไม่ได้ออกมาแถลงอย่างเป็นทางการในส่วนของรายละเอียด
หรือว่าแสดงหลักฐานนะคะว่าตกลงแล้วเป็นความเข้าใจผิดกัน
หรือว่าจริงก็ไม่มีอะไรหรอกแค่ไม่ได้ลงรายละเอียดให้เห็นเท่านั้นเอง
หรือว่าเกิดจากอะไรกันแน่นะคะนั่นส่วนของคุณชรแล้วก็รับไม้ต่อ
จากการเปิดประเด็นจากที่เดียวกันจากเพจแหม่มโพดำนะคะ
ก็คือรายการช่องส่องผีทำให้จริงแล้วเนี่ยในระหว่างสัปดาห์นี้นะคะ
สำนักข่าวทุกสำนักก็คือพุ่งไปที่รายการนี้เพื่ออยากให้ทุกคนออกมาชี้แจงนะคะ
แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วได้รับคำตอบว่าจะเป็นสัปดาห์หน้าวันที่หกนะคะ
ที่จะออกมาชี้แจงแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมตามข่าวนี้ก็จะเห็นว่าในระหว่างนี้ค่ะ
เริ่มต้นไปสักราวๆสิบนาทีนี้ได้นะคะสำหรับการแถลงข่าวในการตั้งโต๊ะ
เปลี่ยนจากวันนั้นมาเป็นวันนี้ตอนนี้แทนนะคะ
คุณผู้ชมก็แล้วแต่จะดูช่องนั้นด้วยช่องนี้ด้วยก็ได้นะคะ
แต่เดี๋ยวเราจะให้นักข่าวรายงานเข้ามาแต่ว่าถ้าถ้าสะดวกกว่านั้น
เราอยากให้คุณบ๊วยนะคะคุณเชษฐวุฒิเนี่ยหนึ่งในพิธีกรสามคนเนี่ยนะคะ
ซึ่งตั้งโต๊ะแถลงข่าวในวันนี้เนี่ยเกิดขึ้นก่อนกำหนดเดิมนะคะ
แล้วก็เพิ่งจะบอกนักข่าวในช่วงบ่ายที่ผ่านมานี้เอง
ในส่วนของรายละเอียดเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะได้คุยกันนะคะ
จากสองประเด็นนี้ประเด็นที่ถ้าจะเป็นประเด็นถกเถียงตรวจสอบคือหนึ่ง
เรื่องของเงินค่ะเพราะว่ามันเป็นเงินสาธารณะที่หลายคนรวมกันมา
แล้วมากระจุกตัวอยู่ที่คนคนเดียวคนกลุ่มเดียว
เพราะฉะนั้นสามารถที่จะตั้งข้อสังเกตได้หรือตั้งคำถามได้
กับอีกหนึ่งเรื่องที่ไปเป็นประเด็นเพิ่มเติมในกรณีของช่องส่องผีคือ
ประเด็นเรื่องของการอ้างอิงสิ่งที่เป็น คำพูดของเกจิอาจารย์
หรือว่าเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์อันนี้เป็นส่วนที่เพิ่มขึ้นมาของช่องส่องผีนะคะ
แต่อย่างที่เราบอกว่าใครจะเชื่อศรัทธาเรื่องเหล่านี้ไม่ก้าวไก่กันนะคะ
เราพูดถึงเฉพาะประเด็นซึ่งเป็นสาธารณะเพื่อการตรวจสอบเท่านั้น
วันนี้หนึ่งท่านจะคุยกันกับเราเพราะ อาจารย์บอกว่าถ้าจะมองในเชิงการตลาด
อันนี้อาจจะอธิบายในเชิงการตลาดได้
แต่เรียนไม่แน่ใจว่าสามารถใช้นิยามนั้นจับกับในสองกรณีได้แบบเป๊ะหรือเปล่านะคะ
อาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกลยุทธ์การตลาดคุณผู้ชมรู้จักหน้าค่าตายอยู่แล้วนะคะ
อาจารย์ธัญวัฒน์ชัยตระกูลชัยสวัสดีค่ะอาจารย์ครับสวัสดีครับ

ผมว่าดูสดเนี่ยอาจจะอาจจะไม่เยอะนะแต่ดูย้อนหลังเนี่ยมี
แล้วตอนนี้เนี่ยทางทางรายการเขาแถลงข่าวอยู่เนี่ยจะมีใครนั่งดูเราไหมหรือเขาไปเปิดดูแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรฮะเพราะว่าจริงๆแล้วผมเชื่อว่าไอ้ข่าวที่แถลงมันเป็นเนื้อดิบ คนชอบดูเรื่องการวิเคราะห์และความเห็นนะ อืมอ่า
อาจารย์เอาเบื้องต้นก่อนนะคะ อาจารย์มองว่าทั้งกรณีของคุณชรและกรณีของรายการช่องส่องผี
อาจารย์มองว่าเป็นเป็นแบบเดียวกันเลยได้ไหมถ้าเราจะมองในแง่ของวิธีการทำงานหรือว่าการตั้งคำถามต่อเขาทั้งสองนะคะ

เพราะว่าตั้งแต่ธนาคารขออภัยที่เอ่ยนามมันคือไทยพาณิชย์เนี่ยเขา ไม่คิดเงินค่าธรรมเนียมในการใช้แอป ในการโอนเงินน่ะ ค่ะ
เพราะว่ามันโอนแล้วยี่สิบห้าบาทอะ โอนข้ามธนาคารอะไรยี่สิบห้าบาท
ผมนี่ก็ใช้แต่โอนคนในธนาคารเดียวกันใช่ไหม
แล้วตอนนี้ตั้งแต่พอมันมีการเลิกค่าธรรมเนียมปุ๊บเนี่ย
การบริจาคเนี่ยพุ่งอย่างนี้เลยนะ
เพราะว่าสมมุติว่าผมเนี่ยทุกคนก็มีมือถืออยู่แล้วนะ
มีมือถืออยู่แล้วมี สี่จี อยู่แล้วหมายถึงชนชั้นกลางนะ
คนที่บริจาคคือส่วนใหญ่ชนชั้นกลางส่วนชั้นบนนิดหน่อยไม่มากค่ะ
มี สี่จี มีโซเชียล แล้วก็ใช้แอป อืม
ทีนี้พออ่านเรื่องอะไรพวกนี้ปุ๊บเนี่ยเอาโอนไปร้อยหนึ่งห้าสิบบาทเนี่ย
เป็นเรื่องธรรมดาจำได้ไหมที่เราช่วยแพทย์อะ
ที่โอนโครงการฮีโร่อะที่ยี่สิบบาทอะ ค่ะ
ที่คนละยี่สิบบาทแล้วไปจนแอปล่มเลย
คือในช่วงสองปีมานี้ไอ้ตรงนี้มันจะเยอะมาก
ดังนั้นเนี่ยแล้วยิ่งถ้าเป็นคนที่ดัง แล้วก็ในโซเชียลเนี่ยมี
เนี่ยผู้ follower เป็นล้านล้านคนเนี่ย เพราะฉะนั้นเขาจะระดมมันก็ง่ายไง ค่ะ
อืม อาจารย์อาจารย์กำลังจะหมายถึงว่าคือทุกอย่างเอื้อให้หมดเลยสำหรับเขาเรียกอะไร เขาจะดมง่าย
เอื้อต่อวิธีคิดต่อจิตใจคนไทยอย่างนี้ใช่ไหม
ต่อคนกลุ่มหนึ่งค่ะ คือคนไทยเนี่ยเป็นคนที่ไม่เหมือนฝรั่ง
ฝรั่งเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าฝรั่งก็เรียกว่าเป็นผู้รักเพื่อนมนุษย์
Philanthropist มีเงินก็ตั้งมูลนิธิอะไรไปเลยนะ คนไทยคือทำบุญสุนทาน ค่ะ อื
ให้มากให้น้อย แล้วรู้สึกว่าอ้าวสมมุติว่าเกิดเราให้ผิดไปกลายเป็นคนไม่ดี
มันทำให้ดีมันอยู่ที่ใจเรา เราอะใจเราบริสุทธิ์
ส่วนไอ้คนนั้นมันจะหลอกเราหรืออะไรเราเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่ง
แต่เราทำด้วยจิตบริสุทธิ์ คือคือทำแล้วอย่าไปคิดมาก
อย่าไปคิดมากอย่าไปคิดมาก และส่วนใหญ่ห้าสิบบาทร้อยบาทอะไรเนี่ย เราตั้งใจดี
อย่างมากก็หลักพันที่มันเยอะเป็นหลายล้าน
เพราะบางคนเป็นแสนคนทำไงก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ค่ะ
เพราะฉะนั้นโดยพฤติกรรมบวกกับเทคโนโลยีซึ่งเอื้อทำให้เนี่ย
อาจารย์ชัดเลยใช่ไหมว่ามันขึ้นมาในช่วงปี สองปีนี้อ่า ในช่วงสองปีนี้
ทีนี้อาจารย์คิดว่ามันมีความต่างกันไหมคะระหว่างการระดมเงินเพื่อทำทาน
ระดมเงินเพื่อทำบุญหรือว่าระดมเงินเพื่อกิจกรรมใด
กิจกรรมหนึ่งโดยเฉพาะมันต่างกันไหมคะ คือถ้าเกิดเราสมัยก่อนเนี่ย
เราทำผ้าป่า ใช่ไหมเรามีซองผ้าป่า ค่ะ
แล้วเราก็มีเป็นเจ้าภาพแล้วก็ใส่ซองแล้วก็เจ้าภาพก็จะเอาไป
ซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าบริจาคกันไปเท่าไหร่นะเวลาเราใส่ซองไป
เรื่องผ้าป่านะฮะ ผมว่ามีความแตกต่างถ้าเราจะทำเพื่อการใดการหนึ่ง ค่ะ
สมมุติว่าคุณตูนเนี่ยวิ่งแล้วก็ให้โรงพยาบาลเขาก็ชัดเจนนะ อ่า
ด้วยก็จะเป็นมูลนิธินะ แล้วก็จะขอบริจาครับบริจาค
เขาจะมีไปขออนุญาตแล้วเขาก็จะโชว์เงินใช่ไหม
แล้วโรงพยาบาลเขาโอนเข้าไปโรงพยาบาลนี้ก็โอนเข้าไปเลยนะ อื
แต่ว่าบางคนเนี่ยก็คือเอาอีเวนต์ที่มันเกิดขึ้นจากเอ่อโศกนาฏกรรมหรือความเอ่อ
มีหายนะอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วต้องการความช่วยเหลือเนี่ยแล้วก็บริจาคใน นามตัวเอง นะฮะ ค่ะ อืม
แล้วก็ไม่ได้ให้ดูว่าการรับบริจาคเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่ จริงๆผมมีพวกคนหนึ่งเคยรับบริจาคแบบนี้นะ
ผมก็บอกว่าเฮ้ยคุณต้องโชว์เงินทุกเย็นนะ แล้วก็บอกด้วยว่าเงินจำนวนนี้เอาไปให้ใคร
ให้ให้ตามวัตถุประสงค์ไหมเพราะไม่งั้นถ้าไม่มีปัญหาถ้าเกิดมันไม่เกิดปัญหาไม่ว่าอะไร
ถ้าเกิดปัญหาเมื่อไหร่เข้ามาย้อนเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยนะ คุณเสร็จเลยนะ
สรรพากรมาย้อนนะคุณเอาไปทำอะไรเนี่ยเพราะคุณโอนเงินเกินสี่ร้อยครั้งนะฮะ
แล้วเกิดเกิดเกินสองล้านอะไรทำนองนี้ใช่ไหมฮะ ค่ะ คือจริงๆถ้าถ้าสมมติตรวจสอบกลับมาสมมตินะคะ ว่าถ้ามีปัญหานี่มันโดนหลายด้าน โดนหลายด้าน ครับ โดนสิ แต่ถ้าเกิดคุณมีเลยว่าอะ
สมมุตินะคะว่าถ้ามีปัญหานี่มันโดนหลายด้านโดนสิโดนหลายด้านแต่ถ้าเกิดคุณมีได้ว่าอ่า

มันจะรู้ได้ไงอะ เพราะบัญชีนี้บัญชีส่วนตัวเราแล้วเงินเป็นสาธารณะ
บริจาคเข้ามาเพื่อการใดการหนึ่งขณะเดียวกันคุณก็ถอนเงินไปซื้อ
ข้าวซื้อของด้วยแล้วคุณจะแยกยังไงอันดับแรกนะ

ส่วนตัวเนี่ย ทุกเย็นเขาโชว์ไหม เขาโชว์ไหมว่า อันเนี้ยสมมติถ้าโชว์ปุ๊บนะ
บัญชีส่วนตัวคุณแยกไงว่าเงินเก่าคุณมีเท่าไหร่ อ๋อ เพราะฉะนั้นการรับบริจาคเนี่ย
คุณควรจะแยกบัญชีออกไปแล้วคุณก็ต้องจะโชว์ด้วยว่าเท่าไหร่
แล้วจากนั้นเนี่ยเงินนี้เอาไปทำอะไรคือคือต้องทำบัญชีอะพูดง่ายๆ
อาจารย์แต่ว่าถ้าลองคิดอีกแบบนึงนะคะเราเราคิดในกรณีถ้าให้เป็นบุคคลธรรมดา
คือคนคนเดียวเลยเนี่ยนะคะแล้วก็กำลังจะทำเรื่องเรื่องใดเรื่องหนึ่ง
แล้วก็ให้คนโอนเข้าของตัวเองคำถามคือยังไม่ถามความโปร่งใสนะ
คำถามคือในในทางการตลาด คือการเข้าคนคนเดียวแบบนี้
ยังไงก็ถือว่าเสี่ยงถูกไหมคะ คือคือคนที่จะทำแบบนี้ได้นะ
ต้องเป็นคนที่เรียกว่าเป็นแบรนด์ มีแบรนด์ มีเป็นแบรนด์แล้วก็เป็นอินฟลูเอนเซ
มีความน่าเชื่อถือและคนอย่างเงี้ยในยุคสมัยหลังเนี่ย
ถ้าเป็นถ้าเป็นคนแบบเอ่อคือไม่ได้มาระดมเข้าตัวเองเพื่อการตัวเอง
คือคือไม่ให้ตัวเองยากจนเหมือนแท็กซี่อะไรพวกนั้นนะในกรณี
แท็กซี่อีกที่นึงอันนี้ระดมเข้าตัวเองแล้วก็เอาเงินอันนี้ไปช่วยการใดการหนึ่งเนี่ย
คนคนนั้นต้องมีแบรนด์ พอมีแบรนด์ปุ๊บเขามีความน่าเชื่อถือ อ่า
แล้วเขาก็จะมี follower ใน Facebook หรือใน ไอ จี อะไรเยอะๆ
แล้วก็ใช้ กระบวนการเนี่ยคอนเทนต์เนี่ยทำให้คนโอนเข้ามา เอ่อ
คือเรียนไม่กล้าจะพูดว่าการใช้วิธีนี้มันคือการตลาดนะคะ
มันมันกึ่งกึ่งจะกล่าวหาแต่ทีนี้มันมันมีความต่างไหมว่าลักษณะของคนที่จะใช้การโอนเข้าตัวเองในในชื่อรับ บัญชีตัวเองเนี่ยคือมันมีเหตุผลอะไรที่มันอธิบายได้บ้างไหมคะ
เอ่อผมเคยมีพรรคพวก สมมุติว่าโอนไปมีพรรคพวกเนี่ยเมื่อไปช่วยช้างเขาบอกว่าอันเนี้ยถ้าช่วยช้างเนี่ยคือไปเบี้ยหัวแตกเนี่ยมันมันก็ดูมันก็ดูไม่เป็นก้อน เมื่อเราโอน อ่า

คนดังนั้นมีพลังไงอ่าใช่ไหมฮะอ่าสมมุติว่าผมบอกว่าอ่าสมมุติผมก็เคยผมเคยผมก็เคยแนะนำให้คนบริจาคที่คดีนน้องกระตูนเนี้ยค่ะที่น้องกระตูนแบบแบบโดนพ่อโดนรถชนอ่ะแล้วพ่อเอาตัวบังอ่ะพ่อโดนระบากแล้วก็เนี้ยแม่ก็จะโดนยึดบ้านเนี้ยผมก็บอกให้คนผมบอกในไลน์แอให้คนไปบริ
จากที่แม่น้องการ์ตูนเลยไม่ใช่มาที่ผม อืมคือเขามีที่รับอยู่แล้ว อ่า มันมีที่รับอยู่แล้วไม่ต้องมาที่เรา ใช่ไหมฮะเพราะถ้ามาที่เราปุ๊บธัญวัฒน์จะต้องอันนี้นี่เป็นน้องการ์ตูนแล้วก็ธัญวัฒน์ก็ต้องบอกว่าวันนี้เท่านี้นะอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือไปที่นั่นเลยผมผมผมไม่ทำเข้าตัวเอง คือนี่กึ่งกึ่งอาถ้าใช้คำอย่างเราเราชาวบ้านคือเรียกบอกบุญ เป็น สะพานเป็น สะพานให้อ่า อ่าใช่ ใช่ใช่ ใช่สะพานบุญสะพานบุญ สะพาน
อาจจะช่วยวัดไหนก็แล้วแต่นะคะกันดาลเหนื่อยแบบว่าไม่รู้จะทำไงแล้ว
ที่นั่นเลยเราบอกครับแต่ทีนี้ในส่วนของคนที่รับมาที่ตัวเอง
เพื่อที่ตัวเองจะไปจัดการให้คือไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะ ครับ
แต่ต้องจัดการ ให้ดี อ่า จัดการ ให้ดี เขา มีพลังเขามีพลัง คือหมายถึง
สมมุติธัญวัฒน์เนี่ยประกาศรับเข้าตัวเองปุ๊บเนี่ย โอ้โห
บริจาคให้ให้ให้มูลนิธิหรืออะไรเนี่ยสิบล้าน โอ้ตอนวัดนี่มีพลังนะ อ่า
บริจาคสิบล้านผมอาจจะมีผมอาจจะไปถ่ายลงถ่ายรูปแล้วบอกทาง
โซเชียลอะสิบล้านจากสิบล้านนี่มันมาจากประมาณแสนคนอย่างเงี้ย อ่า
สมมุติสิบล้านมาจากแสนคน ใช่ไหมก็คือเราเนี่ยกลายเป็น
สมมุติว่าบริจาคสิบล้านเนี่ยสมมุติว่าธัญวัฒน์บริจาคสิบล้าน
ไม่ใช่เงินของธัญวัฒน์นะ แล้วก็สิบล้านเนี่ย
ไปถึงมูลนิธินี้เนี่ยชัดเจนเนี่ยไม่มีปัญหา
ให้เข้าใจตรงกัน จริงๆมันทำได้ใช่ไหมอาจารย์ ไม่มีปัญหา
คือให้มันโปร่งใสทุกทาง คีย์ไม่ใช่คีย์ไม่ใช่ว่าบริจาคเข้าตัวเอง
คีย์คือโปร่งใสไหมตรวจสอบได้ไหม
เวลาสรรพากรเข้ามาดูย้อนหลังได้ไหมว่าเงินไปที่ไหน
มีค่าใช้จ่ายอะไรไหม แล้วก็บุคคลธรรมดานี่หา
ค่าใช้จ่ายในเรื่องนี้รู้สึกไม่รู้จะได้เปล่านะไม่ไม่ได้มั้ง
คือคือประเด็นถ้าสมมุติเรายองยกตัวอย่างในสองกรณี
อันนี้น่าจะมาในส่วนของประเด็นของรายการช่องส่องผีมากกว่าในกรณีเงินนะคะ
ว่าเข้าในบัญชีส่วนตัวแล้วออกใบอนุโมทนาบัตรเป็นเป็นชื่อส่วนตัว
ใบอนุโมทนาบัตรออกในชื่อส่วนตัวได้เหรอ ดิฉันกำลังจะถามว่าอันอันนี้เนี่ย
คืออาจจะตั้งคำถามได้แต่เดี๋ยวเรารอคำชี้แจงนะคะแต่ตั้งคำถามได้ว่าคือพอ
พอมันออกมาเป็นใบอนุโมทนาบัตรเนี่ยคือในทางหนึ่งมันอธิบายได้ว่า
เพื่อให้เห็นว่าปลายทางไปถึงแล้วจริงจริงอ่าแต่ทีนี้คำถามที่คนถามคือว่า
อันนี้ถูกใช้ประโยชน์ส่วนตัวด้วยหรือเปล่าเพราะว่ามันเอาไปหักลดหย่อนได้
เรื่องของเงินบริจาคอันนี้คนก็เลยตั้งคำถาม แต่บริจาคที่หักลดหย่อนได้รู้สึกจะต้องเป็นมูลนิธิไม่ใช่เหรอ
บุคคลธรรมดาไปหักลดหย่อนมันก็มีมันจะหักลดหย่อนมากไปกว่านั้นไม่ได้
ใช่ใช่มันก็จะมีกำหนดแต่แต่นี่แหละเขาก็เลยถามว่าเอ๊ะตกลงอันนี้มันได้ประโยชน์อะไรไหมในการออกแบบนี้นะคะ
ออกแบบนี้ใช่ที่ผม ในการออกเป็นชื่อส่วนบุคคลอ่าแต่ทีนี้ คืออันดับแรกทำได้เปล่า
ไม่เดี๋ยวจะเอาใหม่คุณ ชรโดนคล้ายๆ แบบนี้ค่ะ อาจารย์ขอ บวกเข้าไปโอเคอืม อืมอืม
ออกมาแล้วเป็นชื่อบริษัทอ่าเป็นชื่อบริษัทอ้าวแล้วตกลงได้ประโยชน์อะไรจากนี้ด้วยหรือเปล่า
เข้ารักษณะเดียวกันคำถามคืออาจารย์ถ้าสมมติฉันพยายามเข้าใจนะ
คือเพื่อให้มันง่ายอะเชื่อใจสิโอ๊ยทำงานมาตั้งนานให้เชื่อใจกัน ครับ อ่าอ่า
ไอ้แบบนี้ที่มันออกมาเพื่อให้มันง่าย สะดวกแล้วก็เร็วมันมันไม่โอเคเหรอ? อ่าฮะ ครับ
คืออย่างนี้ คือคนที่คือตอนนี้สังเกตมาตั้งแต่ประมาณสักสิบปีมาเนี้ย
อยู่อยู่บนหนังสือพิมพ์อะไรพวกนี้ใช่ไหมแต่ตอนนี้มันจะมีคนประเภทนี้สามารถสร้างตัวเองขึ้นมาได้ค่ะ
แล้วพอมันก็จะมี follower เนี่ยเป็นแสนเป็นล้าน พอเป็นแสนเป็นล้านปุ๊บเนี่ยเขาจะทำอะไรกับ follower ค่ะ
อย่างกรณีนี้ก็คือการ ประกาศรับบริจาคใช่ไหมคำถามก็คือ กว่าคุณจะสร้างตัวเองขึ้นมาเป็นแบรนด์ได้นะ
ถ้าคุณเป็นแบรนด์ได้ปุ๊บเนี่ยแสดงว่าคุณจะต้องคนต้องไว้วางใจคุณนะ
และถ้าเกิดคุณไปทำการทำการอะไรก็ตามแต่ที่ทำให้คนรู้สึกเดาหรือไม่ไว้วางใจเนี่ยมันจะกระทบแบรนด์คุณ
ต่อไปคุณจะมีปัญหาในการทำอย่างอื่นเลยนะ
ที่อาจารย์พูดมาเนี่ยคือมันเคยมีให้เห็นอยู่แล้วใช่ไหมคะคนจำ
เพราะฉะนั้นในการให้โอนเข้าบัญชีตัวเองเนี่ยแล้วก็การไม่บอกว่าวันหนึ่งได้เท่าไหร่เนี่ย
แล้วเอาไปทำอะไรได้เนี่ยคนเดาได้ แล้วคนที่เดาเยอะไม่ใช่คนบริจาคนะ
คุณสังเกตเลยนะคนที่เดาเนี่ยหรือตั้งข้อสงสัยเนี่ยไม่ใช่คนบริจาค
วันนั้นผมเห็น มีคนออกรายการอย่างเงี้ยเป็นทนายเขาบอกบริจาคไปสิบบาทเอง
เพื่อเพื่อจะได้ไป เพื่อจะได้ไปแจ้งความได้อะไรอย่างเงี้ยนะ
คือในสิ่งที่อาจารย์ธัญวัฒน์บอกมานะคะคุณผู้ชมคืออันนี้เราพูดในกรณีของเราไม่ได้สงสัยว่าทุกกรณีเป็นแบบนี้นะคะ
แต่เราพูดว่าถ้าจะตั้งคำถามมันต้องไปเป้าไหนบ้างแต่เราไม่ว่ากันเนี่ย
วันนี้เราเชื่อใครเราศรัทธาใครเราไว้ใจใครอันนี้ของใครของมันนะคะ
เพียงแต่ว่าเมื่อมันเป็นสาธารณะอย่างที่บอกในส่วนที่มันเป็นพื้นที่สาธารณะอันนี้แหละที่โดนตั้งคำถาม
เดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาเดี๋ยวระหว่างโฆษณาจะลองเช็คข่าวดูนะคะ
ว่าอีกหนึ่งเวทีเป็นยังไงสักครู่ค่ะ
คือมีทั้งประเด็นว่าตกลงแล้วในระยะเวลาที่รับบริจาคเนี่ย
แปดแสนกว่าจริงหรือไม่ด้วยนะนะคะ
แล้วก็เอาไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ไหมนะคะ
เปิดรับเพื่อเรื่องหนึ่งแต่ว่านำไปแบ่งใช้อีกเรื่องหนึ่ง
แต่ว่าถ้าอธิบายได้ฉันก็ไม่แน่ใจว่าคนที่ร่วมกันบริจาค
อาจจะอาจจะโอเคก็ได้นะเพราะว่าก็ประโยชน์ทั้งนั้นนะคะ
แต่ว่าในประเด็นที่ใช้ชื่อตัวเอง
ก็จะเป็นเหมือนคล้ายกับรายการของช่องส่องผี
ก็คือคุณเชษฐวุฒินะคะที่จำเป็นต้องอธิบาย

เรื่องของการซื้อของการบริจาคในชื่อบริษัท
คำถามคือเอ๊ะทำไมถึงเป็นในลักษณะแบบนั้นนะคะ
แต่อย่างที่อาจารย์ธัญวัฒน์บอกคือจริงแล้วไม่ว่าจะเป็นกรณีคุณชรหรือช่องส่องผีก็แล้วแต่
คือถ้าให้ช่วยกรณีโควิดถ้าให้ช่วยโควิดน่าจะไปที่โรงพยาบาล
หรืออยากจะผ่านมูลนิธิไปที่มูลนิธิที่เขามีอยู่แล้วนะคะ
หรือว่าถ้าจะเป็นวัดก็คือวัดไปเลยใช่ไหมคะอาจารย์แต่อย่างที่อาจารย์บอกคือว่า
ถ้าเราจะบอกว่าแต่ละคนเขามีคนติดตามไม่ว่าจะผ่านโซเชียลมีเดียใดก็แล้วแต่
คนก็อาจจะเชื่อเขาร่วมกันช่วยกับเขาอยากทำบุญร่วมกันกับเขาเนี่ย
เอาเท่าที่พิสูจน์ได้เจอหลายกรณีไหมที่แบบสร้างขึ้นมาเพื่อการเพื่อการเอาตังค์เลย
แล้วเอาตังค์จริงด้วยอ้าวแล้วโกงจริงด้วยอ้าวมันมีให้เห็นเยอะไหมคะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเราก็ไม่สามารถจะพูดได้
ผมคิดว่าถ้าเป็นผู้บุคคลผู้มีชื่อเสียงนะ ค่ะ เขาไม่เขาไม่เขาไม่เขาไม่ตั้งขึ้นมาเพื่อเอาตังค์อะ
คือกำลังจะบอกว่ายิ่งคนยิ่งมีคนตามเยอะยิ่งดังมาก คือแทนใจไม่น่าจะเสี่ยงทำ
คุณก็ไม่รู้หรอกวันหนึ่งเนี่ยคุณจะมีเท่าไหร่
แต่วันหนึ่งเนี่ยพอคุณมีเยอะๆขึ้นมาปุ๊บเนี่ยคุณก็ต้องตั้งคำถามว่า
แล้วไอ้คนเยอะที่ตามเราเราจะไปทำอะไร นะฮะ
หรือถามว่าแล้วแล้วสถานการณ์บางอย่างอย่างที่เป็นกรณีนี้
ผมคิดว่าเขาตั้งใจไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาตั้งใจไหม
อืม แต่สิ่งหนึ่งเนี่ย ที่จะต้องบอกผู้มีชื่อเสียงนะ
ในโลกโซเชียลเนี่ยนะฮะถ้าคุณจะ sustainable คืออยู่ได้นานเนี่ย
คุณต้องคิดว่าไม่ใช่เรื่องจะทำอะไรนะ เรื่องบางเรื่องคุณต้องไม่ทำนะ
แปลว่าอะไรอาจารย์ แปลว่าเนี่ยอย่างเงี้ยรับบริจาคแล้ว
เหมือนในชื่อตัวเองคุณก็จะทำสิ
หรือถ้าคุณรับคุณก็ตั้งเป็นบัญชีมันมีหนี้มันมีบัญชีแบบนี้ไง
บัญชีเพื่อรับบริจาค ไฟป่าโดย จุดจุดจุด
ผมเคยผมเคยทำผมมีพวกพวกกันสามสี่คนนะ
แล้วบริจาคปุ๊บเนี่ยถุงเย็นเราในกลุ่มเรานะ
อันนี้ตอนนี้มีเงินเท่าไหร่เราก็มาให้ดูเลยนะ
เงินนี้ไปทำแบบนี้ตอนนี้เหลือเท่านี้เนี่ยแล้วตอนหลังเราก็ปิดไปแล้วอันเนี้ย
เราก็ปิดไปแล้วแต่สมมุติว่าอันนี้จะบริจาคเพื่อไฟป่า
บัญชีนี้เพื่อไฟป่าโดยเดี๋ยวนี้ธนาคารต้องบอกโดยใครได้ไง
อันนี้ปุ๊บจะไม่ให้ธนาคารเปิดในปุ๊บเนี่ยแล้วบัญชีนี้ก็เนี่ยก็โชว์ไปสิ
อืมไม่เกี่ยวกับเรา แต่เท่าเท่าที่ฉันเห็นนะคะ
เหนือจากวิธีนี้ซึ่งซึ่งเข้าใจได้ว่าอาจจะรวดเร็วแล้วก็ทันต่อเหตุการณ์
แต่ว่ามันก็มีมันก็มีไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มหรือแอปพลิเคชัน
ฉันก็ใช้คำไม่ถูกนะคะที่ทำขึ้นมาเพื่อให้ปราศจากข้อคอรหาเหล่านี้
ใช่ไหมคะคือผ่านตัวกลางที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อตรวจสอบได้
ทุกคนตรวจสอบได้เลยทันทีไม่ต้องมาแบบให้ดูทีละวันอัปเดตแล้วโพสต์
อัปเดตแล้วโพสต์คือมันก็มีเหมือนกันแต่อาจจะยุ่งยากหน่อย
หน่อยอาจารย์ถ้านะคะอีกแบบหนึ่งนอกเหนือจากกรณีสอง
สองลักษณะนี้แล้วเนี่ยมันมีลักษณะของคุณคุณชร
บอกว่าเงินบางส่วนนำไปใช้เพื่อผลิตสื่อ
แต่สื่อนั้นก็เพื่อประโยชน์ต่อเรื่องนั้น คำถามคืออันเนี้ย ครับ
เข้าใจได้ไหมคะ ไม่ได้ครับก็คือคนคนที่บริจาคเนี่ย
เขาเข้าใจว่าผ่านคุณชรแล้วคุณชรก็เอาทั้งหมดเนี่ย
ไปให้ไฟป่า อืมคือพูดง่ายง่ายคือตอนไฟป่าเนี่ย
เขาก็ขาดอะไรล่ะขาดเรื่องอุปกรณ์อุปกรณ์เนี่ย
ให้เงินเขาไปซื้อเองเลย หรือไม่คุณก็เอาเงินจำนวนเนี้ย
ไปซื้ออุปกรณ์ให้เขากำลังที่คนที่ขาดไฟกำลังดับไฟป่าอยู่เลย
ค่ะ ไม่ใช่ว่าจะมาพูดว่าไฟป่ามันคือคุณไม่
คุณไม่ใช่หน่วยงานรณรงค์ไม่คุณพูดไม่ใช่คุณคุณไม่ใช่สทศอะ
ที่จะมาบอกว่าดื่มเหล้าไม่ดีอะไรทำนองนี้อันนั้นเป็น social marketing
อืม คือการที่คุณคุณที่ไปบอกว่าอันเนี้ยเอ่อรณรงค์อะไรต่างๆเนี่ย
มันเป็น social marketing แต่ณเวลานั้นมันไม่ใช่การทำ social marketing
นะเวลานั้นคือเขาหมดเวลาคนกินไม่มีจะกินแล้วปุ๊บเนี่ย
ก็เราจะไป ไปทำคลิปบอกว่าคนเราต้องกินอาหารวันละห้าหมู่
คาร์โบไฮเดรตไขมันโปรตีนไอ้นี่มันไม่จะกินอยู่แล้ว

ใช่ไหมฮะอันนี้ผิดผิดวัตถุประสงค์ แล้วอีกอย่างหนึ่งเขามาหักบัญชีบริษัทไม่ได้นะ
เพราะว่าอันนี้หมายถึงว่าเขาต้องการให้คุณชรเนี่ยเป็นตัวกลางเพื่อ
จะเอาไปทำคลิปแล้วเพื่อ เพื่อไป boost post แล้ว boost post เนี่ย boost post นี่ก็คือ เจ้าของ
นี้ได้ด้วยนะ แต่อะดิฉันแย้งแต่ว่าสื่อที่ทำมามันก็เนื้อหา
เพื่อเพื่อสนับสนุนปัญหาเดียวกันนะอาจารย์ ปัญหาเดียวกันแต่ว่า
คือปัญหาเร่งด่วนคือเขาเนี่ยก็จะไม่มีไม่ไม่มีอุปกรณ์
ใช่ไหมฮะเขาไม่มีอุปกรณ์เขาต้องการเอาเงินเร่งด่วนไปให้
ก็ให้ทีมงานดับไฟป่าไงเขาไม่ต้องการจะบอกว่า
คนเราเนี่ยไม่ควรจะมาจุดไฟไม่ควรจะทำให้ไฟมันลุกไหม้

ผมถามเลยตอนนี้คนรู้ไหมว่าสูบบุหรี่ไม่ดี
ไอ้คนสูบบุหรี่เนี่ยไปรู้ไหมว่าสูบบุหรี่ไม่ดี
กินเหล้ารู้ไหมว่ากินแล้วไม่ดีรู้
หรือคนไปแบบไปเผาอะไรป่ารู้ไหมว่าโอกาสจะไม่เกิดไฟป่าได้มี
ใช่ไหมไปเผาทรงเผาซังแล้ววันดีคืนดีมาจนลุกไปเนี่ยมีรู้
แล้วผมพูดตรงถามว่าแล้วคนกรุงเทพเนี่ยจะไปจุดไฟไหมล่ะ จะไปเผาป่าไหม
อันนี้จบก่อนเดี๋ยวขอกระโดดมาอีกเรื่องหนึ่งก็คือใน กรณีบ๊วย
ในกรณีเรื่องของช่องส่องผีค่ะมีประเด็นอีกหนึ่งประเด็นก็คือ
เรื่องของเนื้อหาที่อ้างอิงว่าติดต่อกับคนในอดีตได้ต่างนานา
หรือแม้กระทั่งใช้เนื้อความในประวัติศาสตร์อันนี้มันหนักหนามากเหรออาจารย์ ครับ คือคือการ
คืออันนี้เอาเชิงเอาเชิงการตลาดนะ เขาเล่นกับแบรนด์ในอดีต ค่ะค่ะ
เขาเล่นกับแบรนด์ในอดีตคือหมายถึงว่าคนไทยจะรู้แล้วเวลาพูดถึงชื่อนี้มันรู้
พูดถึงชื่อนี้มารู้พูดถึงพูดพูดชื่อพูดชื่ออ่าแม่นาค คนไทยรู้จักแม่นาคละ โหแล้วแม่แม่นาคเนี่ย ค่ะ
มาแบบ มาเข้าทรงใช่ไหม มาพูดมาอะไรทำนองเนี้ยใช่ไหมหรือว่ามีอะไรที่ละเอียดอ่อนกว่านั้นอีกอะ
อันนี้คือในเชิงการตลาดนะเขาจะไม่พูดถึงอ่าพูดรายการอื่นเนี่ยรายการผีรายการอื่นเนี่ย
ก็เป็นเนี่ยไปรถชนแล้วก็คนที่รถชนแล้วก็มาก็มาเข้าทรงอะไรพวกเนี้ยมันมันก็เป็นมันมันมันไม่มีแบรนด์ไง
แต่คนในประวัติศาสตร์มันมีแบรนด์ไง แล้วพอมีแบรนด์ปุ๊บเนี่ยมันก็คนก็จะเกิดเดาว่าเฮ้ย
เอ๊ะแล้วท่านนั้นเนี่ยน่าจะเสียชีวิตไปต้องหลายร้อยปีแล้วเนี่ย ยังไม่ไปเกิดอีกเหรอ
ถ้าคนเชื่อเรื่องการเกิดนะ แล้วแล้วแล้วทำไมมามาเข้าคนนี้
แล้วมาบอกให้ทำโน่นทำนี่แล้วบางอย่างนี่คือคือทำให้ประวัติศาสตร์ที่เขียนเนี่ย
มันเชื่อมันเป็นอีกอันหนึ่งอะ คืออาจารย์อันนี้ถามแบบตรงไปตรงมา
คือในส่วนของช่องส่องผีนะคะถ้าไม่ได้มีประเด็นที่แบบ
จี๊ดขนาดนี้คือไปอ้างอิงตรงนั้นมาไปอ้างอิงตรงนี้มาที่มันสามารถจะพิสูจน์ข้อ เท็จจริงได้ อ่าอ่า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

ตอนนี้เนี่ยนะคะก็จะมีคุณเชษฐวุฒินะคะหรือว่าคุณบ๊วยนะคะแล้วก็มีพิธีกรชายอีกหนึ่งท่าน
ในขณะที่อาจารย์เรนนี่เนี่ยไม่ได้มาด้วยตัวเองนะคะ
เมื่อสักครู่นี้กะว่าจะให้นักข่าวเข้าเข้าสายแต่ว่าคิดว่าน่าจะยังไม่สามารถจะเข้าสายได้ตอนนี้นะคะ
เพราะว่าการแถลงค่อนข้างยาวนะคะ
อาจารย์ค่ะอาจารย์คิดว่าสิ่งที่ดีที่สุดตอนนี้ที่ ที่คุณชรและก็รายการช่องส่องผี
ควรจะแบบให้กระจ่างไปเลยเพื่อแบบจะได้ไม่ต้องมีข้อสงสัยอีกคืออะไรบ้างคะ
คือถ้าเขาจะปกป้องแบรนด์ตัวเองคือตอนนี้เนี่ยสาธารณชนเนี่ยเริ่มที่จะตั้งคำถาม
นะฮะแล้วก็หลายหลายอันก็คือโยงไปถึงเป็นคดีด้วยนะ
เป็นเงินเท่าไหร่ เนี่ยตรงเนี้ย แล้วก็เห็นแค่นี้ปุ๊บแล้วก็จะแจกแจงมา
ว่ามันแปดแสนหรือเท่าไหร่เนี่ยคนรออยู่
ทีนี้เนี่ยพอคุณชรไม่ไม่เอาออกมาเนี่ยคนที่บอกอ้าวสงสัยมันเยอะกว่าสิ
เพราะคุณก็เทียบว่าวรรณสิงห์เนี่ยบริจาค สี่สิบแปด ชั่วโมงได้สามล้านแปด
บริจาคได้ต้องแปดล้าน แล้วชอนเนี่ยสี่ล้านคนเนี่ย บริจาคได้ยังไง
ล้านโตโน่คนเดียวก็ปาเข้าไปแสนหนึ่งแหละ จะไปได้แปดล้านได้จะได้แปดแสนได้ไงใช่ไหม
อาจารย์สงสัยได้แต่เราก็ไม่รู้จนจนกว่าเขาจะให้ดู
อันนี้ใช่ไหมคืออันนี้คุณต้องรีบออกมาอืมส่วนส่วนกรณีคุณบ๊วยเนี่ย
ผมก็ไม่รู้ก็พูดอะไรไง อืม คือแต่ว่าเท่าเท่าที่เราให้มอนิเตอร์เมื่อสักครู่นี้นะคะ
แล้วก็มีการใช้ออกไปเท่าไหร่อันนี้เราสรุปความก่อนนะคะ
แต่ว่ารายละเอียดเดี๋ยวคุณผู้ชมติดตามได้ในไทยรัฐนิวส์โชว์แต่ว่า
ก็ง่ายกรณีคุณบ๊วยเนี่ยตั้งแต่แรกที่รับบริจาคมาคุณบ๊วยก็เอาเอาตัวเลขมาให้ดู
ว่าวันนี้บริจาคมุดโปรเจกต์หนึ่งเนี่ยณวันหนึ่งถึงสองเนี่ย
วันหนึ่งทุกห้าวันเนี่ยห้าวันนี้ได้เงินเท่าไหร่แล้วเงินนี้ไปทำอะไรบ้าง
โปรเจกต์สองได้เงินเท่าไหร่ไปทำอะไรบ้างโปรเจกต์สามได้เงินเท่าไหร่ไปทำอะไรบ้าง
แล้วถ้าวุฒิว่าพิสูจน์ได้นะต่อไปคุณบ๊วยจะใช้ชื่อตัวเอง
ให้ตั้งบัญชีต่างหากเป็นมูลนิธิหรือไปทำอะไรเลยก็ได้อย่าใช้ชื่อตัวเอง
แล้วทุกเย็นทุกทุกวันเนี่ยอัปเดตทุกวันไม่เยอะหรอกทุกวันก็อัปเดตอัปเดตอัปเดต
อาจจะจัดการง่ายกว่า ง่ายกว่า ง่ายกว่า ไม่ให้เป็นที่คอรหา
เพราะฉะนั้นในกรณีของเรื่องเงินทั้งคุณชรแล้วก็ของคุณเชษฐวุฒิเนี่ยนะคะ
ก็คือให้ให้ตรวจสอบได้อธิบายได้ก็เดี๋ยวก็จบแล้วนะคะ
ทีนี้ในกรณีของคุณชรในกรณีถ้าสมมุติจะใช้ชื่อตัวเองไม่ว่าจะไปซื้อของหรือ

คืออย่างนี้นะคุณชรเนี่ย
ก็คือเอาเงินที่ควรจะเป็นเงินธุรกิจเนี่ยมัน เหมือนเงิน
ผสมกันอะ เอส เอ็ม อี ทั่วไปเนี่ยเอาเงินเงินบริษัทเงินชั้นเงินชั้น
นั่นคือแต่เงินฉันไม่ใช่เงินบริษัทนึกออกไหม เอออะไรอย่างเงี้ย
กรณีของคุณชรเนี่ยถ้าเงินสาธารณะมันควรจะไปอยู่ในบัญชีสาธารณะ
ถ้าเงินสาธารณะไม่ควรเอาเงินสาธารณะเนี่ย
มาใช้ในเชิงบริษัทเช่นสมมติว่าเอาเงินบริจาคแล้วก็มาซื้อบูธโพสต์นะฮะ
แล้วก็เอาค่าบูธโพสต์เนี่ยมาหักบัญชีบริษัทเนี่ย
มันไม่ได้ไง อ่าแล้วในกรณีของช่องส่องผีนะคะถ้าเอ่อ

อย่างไรบ้างเนี่ยนะคะคือก็ก็งั้นก็จบไหมอาจาร

มีเขามีเขามีแต่แต่ถ้าสมมติลงรายละเอียดเอาทั้งหมดเนี่ยแสดงว่าเยอะมากนะ อ่า
ทีนี้อีกหนึ่งเรื่องขอแปะไว้ที่ช่องส่องผีเพราะเราไม่ทันแล้วนะคะ
อาจารย์กรณีเรื่องของการใช้กล้องแล้วก็แบบเอ๊ะจับเป็นภาพคล้ายภาพ
หรือเป็นผีอะไรเนี่ยผ่าน กล้องเนี่ย อันนี้ต้องต้องอธิบายไหม อืมอืม
หรือมันก็เป็นสไตล์รายการเขาไม่ต้องก็ได้คนชอบก็ชอบ
คืออันนี้คือคุณจะทำรายการผีไงให้ประสบความสำเร็จ
เพราะว่ารายการผีเนี่ยมันมีเยอะและในทีวีก็มี
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะทำรายการผีประสบความสำเร็จเนี่ย
หรือทำเกมให้คนรู้สึกคิด
เราก็เห็นใช่ไหมบางทีแบบเวลาคนสั่งทำคลิปอะ
เฮ้ยมีเงาอันนี้มาอะไรทำนองเนี้ยเราจะเห็นใช่ไหม
เหมือนเป็นผีเห็นไหมพอตายแล้วลุกขึ้นมาบางคนว่าเฮ้ยไอ้ที่ลุกที่ตัวคนตายลุกขึ้นไปเนี่ยมันเป็นมันเป็นอะไรอย่างเงี้ยอธิบายอะไรทำนองเนี้ย
แต่อันนี้ก็คือปล่อยให้คนคิดเอง คนเชื่อก็เชื่อคนไม่เชื่อก็บอกว่างมงาย ก็แล้วแต่ อืม
ที่เราคุยกันมานะคะกับอาจารย์ธัญวัฒน์เนี่ยนะคะคือเนื่องจากอาจารย์ก็พอจะเห็นภาพว่ามันเกิดอะไรในช่วงปีสองปีนี้นะคะ
ก็เลยเอามาคุยอีกหนึ่งมุมว่าเราจะทำความเข้าใจลักษณะนี้อย่างไรได้บ้าง
แต่ในส่วนของรายละเอียดเราไม่ทันนะคะการแถลงของเวทียังจบไม่ทันรายการตอนที่เราทำรายการสดอยู่นะคะ
แต่คุณผู้ชมจะได้ชมผ่านแน่กับทางไทยรัฐนิวโชว์นะคะ
วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ธัญวัฒน์ก่อนนะอาจารย์สวัสดีค่ะ